คุณผู้ชมจากอุบัติเหตุนะคะเดี๋ยวมาดูอีกเรื่องหนึ่ง

เพราะว่ามันมีเหตุคนร้ายไปวางยาเบื่อวัว
แล้วก็มีการเอาของมีคมเฉือน

วัวตายอยู่ในหนองน้ำนะคะที่มหาสารคาม
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็กำลังเร่งติดตาม
เร่งหาว่าใครเป็นคนใจร้าย
ใครเป็นคนก่อเหตุแล้วจะนำตัวมาดำเนินคดีนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเที่ยงของเมื่อวานนี้ค่ะคุณผู้ชม
หลังจากที่ตำรวจภูทรยางศรีสุราช

สาเหตุน่าจะมาจากคนร้ายมาลอบฆ่า

จุดที่เกิดเหตุอยู่บริเวณหนองน้ำในทุ่งนา
ติดกับวัดป่าศรีสุโภวราราม
ที่หมู่สิบบ้านยางศรีสุราชที่จังหวัดมหาสารคามนั่นเองค่ะ
ทีนี้พอเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งปั๊บก็รีบเดินทางไปตรวจสอบ

วัวเพศเมียอายุประมาณสองปี
นอนตายอยู่ริมหนองน้ำ

ไปเจอลูกกระสุนปืนอัดลมที่บริเวณใบหูของวัว
แล้วก็เจอร่องรอยของมีคมเฉือนบริเวณลำคอของมัน
แล้วก็ชิ้นเนื้อบริเวณลำคอของวัวเนี่ยนะโดนตัดโดนเฉือนออกไป
ใกล้กันกับจุดที่เกิดเหตุนะคะ
เห็นถังน้ำวางอยู่แล้วในถังเนี่ย
เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าเห็นไหมคะถังสีฟ้าสีขาวนั่นนะคะ
เขาบอกว่าถังตรงนี้มันมีกลิ่นคล้ายกับยาค่าย่า
แล้วห่างออกไปเนี่ยก็เจอเป็นกระท่อมอยู่หลังหนึ่ง
เจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบเจออาวุธปืนยาวอัดลมวางอยู่
ก็เลยยึดเอาไว้ตรวจสอบว่าเป็นของใคร
แล้วปืนนี้ใช่ปืนกระบอกเดียวกันกับที่ยิงวัวหรือเปล่า
จากการสอบสวนนะคะก็ทราบว่าวัวตัวนี้เป็นของนายอุทัยนนทศรีอายุ ห้าสิบสอง ปี
นายอุทัยเนี่ยก็พาวัวมามาปล่อยกินย่าในนาในที่นาของตัวเองนี่แหละค่ะ
อยู่ใกล้กับจุดที่พบซากวัวเนี่ยนะคะ
แต่ปรากฏว่าพอมาตรวจสอบอีกทีนึงเนี่ย
วัวตัวเมียอายุสองปีหายไปตัวหนึ่ง
ซึ่งนายอุทัยบอกว่าเพิ่งซื้อตัวนี้มาได้สักห้าเดือนเอง
ตอนนั้นซื้อมาจากตลาดนัดวัวตัวหนึ่งก็สองหมื่นบาท
ทีนี้พอมันหายไปก็ออกตามหาหาไม่เจอ
มาเจอคือมันนอนตายอยู่ในหนองน้ำ
เจ้าหน้าที่ก็เลยสันนิษฐานว่าอาจจะเกิดจากความขัดแย้ง
ของนายอุทัยกับเจ้าของที่นาที่อยู่ติดกัน
หรืออาจจะเป็นคนร้ายที่แอบมาขโมยวัวนะคะ
โดยเจ้าหน้าที่ก็มีการนำลูกกระสุน
แล้วก็ตรวจอวัยวะของวัวว่าที่วัวตายเนี่ย
เพราะโดนวางยาพิษโดนวางยาค่าย่าหรือเปล่า
หลังจากนี้ก็จะเร่งติดตามตัวผู้ที่ก่อเหตุ
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วยนะคะ ครับ